ค่ะมีผู้ชายคนนึงนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุ
คุณตอนที่กู้ภัยไปช่วยเหลือคือความจริงคนเจ็บอะเนาะ
กู้ภัยมาช่วยก็ต้องให้เขาประถมพยาบาลให้รักษาถูกไหม
แต่คนเจ็บคนนี้ค่ะตกใจแล้ววิ่งหนีแบบลืมเจ็บเลยคุณ

ก็นี่ไงมันเกิดอะไรขึ้นหลายคนตอนนั้นกู้ภัยเองก็งงว่า
เฮ้ยทำไมคนเจ็บถึงวิ่งหนีขนาดนี้
เขาหลอน ถามว่าหลอนอะไรหลอนผีหรือหลอนยาหลอนยาเสพติดค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผู้ชาย
คนนี้ที่เห็นวิ่งอยู่ริมถนนก่อนหน้านี้เขาประสบอุบัติเหตุ
แต่ตอนที่เห็นว่าวิ่งเนี่ยวิ่งแบบลืมเจ็บแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนแรกกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลกองควายเข้าไปช่วยเหลือ
จู่เนี่ยคนเจ็บตกใจค่ะวิ่งหนีไปเลย
แล้วระหว่างที่วิ่งหนีเนี่ยนะจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือด้วย
เอาก้อนหินคว่างไปที่บ้านของชาวบ้านอีก
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงถนนสายน่านแพร่
ในพื้นที่ตำบลกองควายที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ

คือนายสุกริตอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ทีนี้ ระยะทางที่นายสุกริตวิ่งหนีเจ้าหน้าที่
กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยนะ เป็นระยะทางเป็นสิบกิโลอะ อา โอ้โฮ
คุณมันไม่ใช่ใกล้เลยนะสิบกิโลอะ

ก็นั่นไงทีนี้ทางตำรวจสพเวียงสาเนี่ยนะต้องมาคุมตัวนายสุกริตเอาไว้
แล้วพอหลังจากคุมตัวเนี่ยถามอะไรคุยอะไรกับเขาเนี่ย
ฟังไม่เป็นภาษา เหมือนกับพูดภาษาแบบต่างด้าว

อาการเหมือนกับเขาสติหลุดหรือเปล่าเขาหลอนยาหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรวจตามเนื้อตามตัวค่ะ
ก็มีแผลแหละเกิดจากอุบัติเหตุ
อย่างปากก็ปากแตกเลือดไหล
หัวเข่าก็มีแผลฉีกได้รับบาดเจ็บแบบนี้
เอาตรงนะคือเดินได้ถึงสิบโลนี่คือ

แต่นี่คือวิ่งหนีเป็นสิบกว่ากิโลค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเคยเสพยาบ้าจนคุ้มคลั่ง
แล้วก็ไปอารวาสไปทำลายข้าวของชาวบ้าน

ทีนี้ถ้าเกิดตรวจหาสารเสพติดเอามีสารเสพติดในร่างกาย
ก็ต้องบำบัดก็ต้องรักษาต่อไปด้วยนะคะ